คนเดินมวยนะฮะก็มีอาชีพที่ติดตามนักมวยซ้อมก่อนขึ้นชกเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเสียชีวิตคาบ้านพักครับ
พี่สาวเชื่อว่าคือน่าจะหมดแรงและล้มลงจนเสียชีวิตนะฮะ

เพราะน้องชายไม่กินข้าวกินปลาเลยแล้วก็ดื่มแต่เหล้า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรฮะ
จริงแล้วทางครอบครัวไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะ
แต่ตำรวจก็ยังติดใจอยู่บ้างนะครับ
นี่ฮะตำรวจภูทรพิมายพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่

ผู้เสียชีวิตที่บ้านในตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

ที่เกิดเหตุก็พบศพของนายวิศวพงศ์พัฒนากุลอายุ ห้าสิบเก้า ปี
เสียชีวิตอยู่บริเวณประตูหน้าบ้านแบบนี้
สภาพศพคือนอนตะแคงไม่สวมเสื้อสวมเกงสีดำนะครับ
ตรวจดูตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
เสียชีวิตมาแล้วประมาณแปดชั่วโมงนะครับ
จากการสอบถามพี่สาวของผู้ตายนะฮะ
ก็บอกว่าน้องชายเป็นสมาชิกในกลุ่มพิมายเมืองมวย
เป็นคนเดินมวยแล้วฮะคอยติดตามนักมวยต่าง
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการซ้อมก่อนขึ้นชก
โดยก่อนที่น้องชายจะเสียชีวิตช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ย
น้องออกไปตกปลามาทำอาหาร
พอช่วงเช้านะพี่สาวเดินออกมาจากห้องนอนจะเปิดประตูบ้าน
ก็มาพบน้องชายนอนขวางประตูอยู่ที่บ้านนี้นะฮะ

น้องชายเนี่ยโอ้โหนอนแน่นิ่งเลยคุณ
ทีนี้พี่สาวไปเขย่าตัวเอ้า ตัวเริ่มแข็งแล้ว
น้องชายเสียชีวิตแล้วนะฮะก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะฮะ
แต่ทีนี้พี่สาวคาดว่าน้องน่าจะกินเหล้าเยอะ
ไม่กินข้าวกินปลาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง

นอนกับใครครับ ก็นอนคนเดียวมันนั่นแหละฉันก็นอนอยู่ทางหลังฉัน จ้ะ ฉันก็ไม่รู้อยู่ด้วยฉันกินมา ใส่บาตร อยู่หลังบ้าน อืม ตอนหัวค่ำแกคุยอะไรอยู่
มันก็นอนอยู่มันก็นอนอยู่ เออเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบศพแล้วนะฮะ

ให้กู้ภัยนำศพส่งชนะสูตรอย่างละเอียด

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อนนะครับ